สาวคนนี้ค่ะใครจะลืมลงล่ะคุณผู้ชมค่ะสำหรับน้องเนยประพาดาหายหน้าหายตา
แบ็คกลับมาอีกทีอุ้ยสวยกว่าเดิมมาพร้อมลูกสาวหนึ่งคนจ้ะ
คุณผู้ชมค่ะที่หายหน้าหายตาไปเป็นปีเนี่ยว่า
เป็นเพราะว่าน้องเนี่ยไปคลอดเบบีมากลับมาครั้งนี้คุณผู้ชมดูเอาเถอะ
คุณดูหุ่นคุณแม่ลูกหนึ่งขนาดว่าบางคนยังไม่มีลูก
ยังไม่ได้หุ่นขนาดนี้เลยนะคือต้องบอกว่าเป็นออร่าคุณแม่ลูกหนึ่ง
กลับมารับงานทางหน้าจอแล้วนะตอนเนี้ยและที่ทำเอาหลายคนร้องอู้ว้าวก็คือหุ่นของแม่
แทบไม่เชื่อนะว่าลูกหนึ่งแล้วซึ่งสาวเนยบอกว่าก่อนหน้านี้ตอนท้องเนี่ยน้ำหนักเพิ่มขึ้นไปสิบสองกิโลนะถือว่าเพิ่มเยอะอยู่เหมือนกันแต่หลังคลอดเนี่ยน้ำหนักมันก็ลดฮวบลงไปเองเลย
ทำให้หุ่นและน้ำหนักตอนนี้คือเรียกได้ว่าผอมกว่าก่อนมีลูกซะอีกอะค่ะ
คุณผู้ชมลองไปฟังเสียงกันดูหน่อยนะ
เราห่างหายไปก็เกือบปีเลย หุ่นแบบว่าเป๊ะปังเร็วมากค่ะ
อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันคือหลายคนทักมานะ
คนถึงกับดีเอ็มมาว่าแม่มีทริคยังไงแม่อยู่ไฟเหรอ

แต่ว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเราเป็นคนผอมอยู่แล้ว
มันก็เลยเหมือนกับว่าน้ำหนักลงเร็ว

คลอดสิบวันก็ลงสิบโล
ลงหัวไปเลยเราก็อาจจะบวกกับว่าเราให้นมน้องด้วย

ก็คือเป็นช่วงที่น้ำหนักเยอะสุดในชีวิตคือหกสิบโล
ผอมลงกว่าตอนท้องอีกค่ะปกติหนักห้าสิบเอ็ด

สมดีกรีไทยซุปเปอร์โมเดล
พันสิบห้า หุ่นเธอยังสับยังแซ่บเหมือนเดิม

นะก็ไม่มีอะไรจะพูดจะต้านแล้วแหละ

แต่เข้าใจน้องนะเพราะว่าเนี่ยดูสิเขาเลี้ยงลูกอะ
ลูกเนี่ยตัวอวบตัวอ้วนเพราะอะไร

เวลาคุณแม่ให้นมไปน้ำหนักในตัวมันก็ออกไปด้วยไง

แต่ก็กินเข้าไปให้มากกว่าที่ออกไปมันก็เลยเป็นแบบนี้คุณผู้ชม ด้วย ใดๆ เขาผอมแต่เขาแข็งแรงนะ